อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าของคนร้ายคนนี้นะคะ
เพราะว่าล่าสุดศาลได้อนุมัติออกหมายจับแล้ว
แต่ยังจับตัวไม่ได้ตำรวจกำลังเร่งตามล่าตัวคนร้ายคนนี้อยู่นะคะ
นายประธานวังศรหรือในอ้วนอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
นี่คือหน้าตาของคนร้ายที่ถูกออกหมายจับนะคะครับ
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวเพราะคนร้ายคนนี้เนี่ย
ล่อลวงเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดปีไปกระทำอนาจารย์
กระทำอนาจารย์ต่อหน้าพระประธาน
โดยไม่เกรงกลัวอะไรเลยแล้วก็ข่มขู่คนในหมู่บ้าน
คือคนร้ายคนนี้ขู่ทุกคนเลยนะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรเนี่ย
ครับระวังนะจะข่มขืนให้หมดทุกคนเอางี้เลยเหรอ
ขู่เอาไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะในอ้วนคนนี้นะคะ โอ้โห
อ้วนเนี่ยเพิ่งออกจากเรือนจำมาด้วยนะคะคุณผู้ชม
ออกมาจากเรือนจำได้ไม่เท่าไหร่ก็มาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดไปกระทำอนาจารย์ถูกออกหมายจับแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่หมู่บ้านแห่งนี้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วในอ้วน
เป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะครับอยู่ห่างจากหมู่บ้านของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
ที่เป็นผู้เสียหายอะค่ะคนละหมู่บ้านกันแต่ว่าตัวในอ้วนเนี่ย
ดื่มเหล้ากับพ่อของเด็กตั้งแต่สี่โมงเย็นสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
พอพ่อเด็กเขาเมา หลับไป ในอ้วนก็เลยชวนเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดคนนี้
ไปร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะเอาโทรศัพท์ของเด็กไปซ่อม ครับ
แล้วก็หลอกล่อว่าเดี๋ยวจะซื้อมือถือให้ใหม่นะ จากนั้นนะคะ
ก็วกกลับไปรับมือถือของเด็กที่ซ่อมเอาไว้
แต่เจ้าของร้านบอกว่า ยังซ่อมไม่ได้ ก็เลยขี่จักรยานออกไปจากร้าน
อ้วนเป็นคนขี่ เด็กเป็นคนซ้อน ครับร้านมือถือเนี่ย
ห่างจากบ้านเด็กแค่ประมาณแปดร้อยเมตรนะคะ พอออกไปจากร้าน
กลายเป็นว่าตัวในอ้วนเนี่ยมุ่งหน้าไปที่เมนป่าช้าท้ายหมู่บ้าน
ห่างจากร้านโทรศัพท์มือถือไปโน่นเลยค่ะห้ากิโลค่ะ
ในอ้วนกระทำชำราวเด็ก ที่ป่าช้าหนึ่งครั้ง แล้วก็บังคับเด็ก
เด็กผู้หญิงอายุแค่สิบเอ็ดนะคะ บังคับเด็กให้ดื่มเหล้าขาวสามแก้ว
แล้วก็บังคับเด็กให้เสพยาบ้าแต่เด็กเขาไม่ยอมค่ะคุณผู้ชม
จากนั้นเนี่ยในอ้วนก็พาเด็กผู้หญิงวัยสิบเอ็ดคนนี้
ขี่จักรยานไปเข้าไปที่เถียงนาห่างจากเมนป่าช้า
ประมาณหกร้อยเมตรครับแล้วก็กระทำชำราวอีกรอบหนึ่ง
ระหว่างนั้นเอามีดมาขู่เด็กด้วยนะคะ
ขู่ว่าจะฆ่าเด็กให้ตายค่ะ
ขู่เด็กว่าลงรถสิขาเดี๋ยวนี้ สิขาให้ตายเดี๋ยวนี้ สิขาให้ตายเดี๋ยวก็เลยเลยพาเด็กไปพ่อก็เมา
เมาอย่างไม่มีสติเมาเมาเมา สี่โมงเย็นนึกฟื้นอะ
จุดแรกไปที่ป่าช้าครับผมป่าช้าที่สาธารณะก่อนค่ะ
ครับผมที่สาธารณะแล้วก็ไปทำไม่ดีร้ายตรงนั้นผม อืม
จุดที่สองก็เถียงนา มาเอามีดจี้คอน้องที่จุดไหนคะ จุดที่
เถียงนาครับผมที่ครับผมเถียงนาครับผม ตอนเด็กแล้วเขาก็วิ่ง
ออกไปเลยเหรอคะยังไงไม่ปล่อยครับผมจึงเด็กดิ้งไปด้วย
เขาก็พาเด็กเดินลงข้างหน้าเขาก็วิ่งไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ถ้าเขามาเขาถือเขากำมีดนะถ้าเขามาฆ่าเขาจะฆ่าทิ้ง
แล้วตำรวจออกตามเลยผมพอดีเขาโทรมาเจอแล้ว
เด็กเขาปล่อยเหล็กแล้ว ในช่วงเย็นวันเกิดเหตุชาวบ้าน
ก็ระดมกำลังกันค้นหานะคะกระจายกำลังค้นหาตามไร่มัน
จุดที่เป็นบริเวณเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านของเด็กผู้หญิงวัย สิบเอ็ด ปีผู้เสียหาย
หมู่บ้านของในอ้วนผู้ก่อเหตุ
ไปเจอในอ้วนอยู่บนเถียงนาของชาวบ้าน
กำลังลวนลามเด็กอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
พอในอ้วนเห็นชาวบ้านก็ตกใจ
เอามีดจี้คอเด็กแล้วก็หลบหนีเข้าไปในป่า
พร้อมทั้งขู่ว่าจะฆ่าเด็กให้ตายนะคะ
ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจรีบกลับออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจ
ระหว่างที่ตำรวจตามไปที่เถียงนา
เด็กผู้หญิงวัยสิบเอ็ดผู้เสียหายก็ขี่จักรยานออกมา

แต่ว่าตัวในอ้วนคนร้ายหลบหนีไปค่ะ
ครับ กำลังจะลวนลามเด็กอยู่ครับ แล้วก็ ผมก็ตามไป
แต่คนร้ายมีอาวุธกลัวเขาทำร้าย
แจ้งความครับ พอเขาเห็นพี่เขามีอาการยังไงคะ เขาก็ลวนลามครับ

หนีไปเลย ตอนนั้นเห็นว่ามีดที่คอเด็กด้วย ครับครับครับ

โอ้โหแล้วน้องผู้หญิงวัยสิบเอ็ดปีผู้เสียหาย
พอรอดพ้นจากในอ้วนมาได้เนี่ยนะคะก็ เล่าเรื่องให้กับผู้ใหญ่บ้านฟัง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็รอดมาได้ยังไง
ที่รอดมาได้เนี่ยก็เพราะว่าในอ้วนบอกเด็กว่า
ให้ไปตามเพื่อนวัยเดียวกันมาอีกสักสามคนนะ
อืมบอกเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดแบบนี้นะคะ
ไปตามเพื่อนแบบรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยมาอีกสามคน
แล้วพามาที่เถียงนานะเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
ก็ทำทีเป็นรับปากบอกว่าได้ได้เดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาให้
ก็อาศัยช่วงจังหวะนี้ค่ะขี่จักรยานออกมา
แล้วก็หนีออกมาเลยจนมาเจอตำรวจที่ข้างทาง
ก็เลยรีบขอความช่วยเหลือค่ะ โอ้โห พฤติกรรมมันอื้อหือ
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ จริงค่ะ
ท่านผู้ชมครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดภาวะไปหมดนะครับ
ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนะฮะทั้งหมู่บ้านของในอ้วนคนนี้
ผู้ต้องหาคนร้ายคนนี้ กับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านของน้องที่ถูกกระทำ
หวาดกลัวไปหมดนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะมันไม่ใช่แค่คดีนี้เท่านั้น นะฮะประวัติของนายคนนี้นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีทั้งคดีรักทรัพย์ คดีกระทำชำราวผู้สูงอายุ
ก็มีคดีมาแล้วนะครับเคยถูกจับติดคุกมาแล้วนะครับ
พ้นโทษมาได้แค่สามเดือน นี่มาก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีอีกแล้ว
ไอ้นี่มันออกจากคุกมาประมาณสองสามเดือนหนูกลัว พี่ก็เลยขอดูหน้าเขา
พอดูหน้าอ๋อไอ้คนนี้เลยเหรอเลยเหรอเดี๋ยวกวนมาทำร้ายเด็กมาอะไร
ก็เลยระแวงประมาณสองอาทิตย์ มันก็เลยมาก่อเหตุจริง
ระแวงเฉยเพราะว่าเคยเขาเคยก่อคดีมาแล้วพี่เลยกลัวไง
พี่กลัวพี่ก็เลยบอกลูกบอกหลานว่าระแวงคนแปลกหน้าอย่าไปอะไรอย่างนี้
เกิดขึ้นจริงจริงเขาเคยมาเดินซื้อของที่ตลาดนัดหนองสัง
ก็เลยดูว่าเขาออกคุกมาประมาณสองสามเดือนเลยกลัวข่าวประมาณสิบปี
แหละที่เขาก่อเหตุแล้วก็ออกจากคุกมาเนี่ย
ก็เลยกลัวเลย เราก็พยายามที่จะไปดูนะฮะ
ไปที่บ้านของในอ้วนนะครับ คือไปเจอแม่เนี่ยแม่ก็แก่มากแล้วนะครับ
แต่ที่บ้านก็ไม่เจอในอ้วนอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าหลบหนีไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
ไม่มีใครให้ข้อมูลนะครับได้เจอพี่สาวนะครับพี่สาวในอ้วนนะครับ
พี่สาวบอกว่าเขาก็ไม่รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าในอ้วนน้องชายจะไปทำอะไรยังไงบ้าง เพราะปกติก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว ค่ะ
เนื่องจากน้องชายเนี่ยก็คือในอ้วนเนี่ยวันเอาแต่ก่อเรื่องไม่ดีมาให้ครอบครัว
นี่ครอบครัวบอกเขาก็ไม่ค่อย อยากจะเจอเจออะไรอยู่แล้ว อืม
ลำบากชาวบ้านเลยลำบากคนอื่นเลยนะฮะ
เบื้องต้นนะครับตัวของคนก่อเหตุของผู้ต้องหาคนนี้นะครับ
ฉายาเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกไอ้อ้วนนะ ค่ะ เขาเรียกไอ้อ้วนนะชาวบ้านเนี่ย
คดีเนี่ยก่อมาโชคโชน คดีข่มขืนคนแก่นี่
คดีกระทำชำเลาเด็กนี่ก็หลายคดีนะครับ
คดียาเสพติด คดีลักทรัพย์ พ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุอีกแล้ว
พ้นโทษมาได้สามเดือนนะครับก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อสิบหกสิงหาคมนะครับ
ตามรายงานจากชุดสืบสวนก็คือนายคนนี้เนี่ย
ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปในเขตเชิงเขารอยต่อ
พื้นที่อำเภอมันจาคีรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดขอนแก่น
นะครับอยู่ในพื้นที่แถวแถวนี้นะครับเจ้าหน้าที่เลยฝากแจ้งนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ใครเจอตัวใครพบเห็นนะครับ คนร้ายตามภาพอย่าง
ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้ว
นะครับ คาดว่าจะอยู่ในพื้นที่แถวแถวบ้านช่องฝางบ้านหนองสอ
ห้องบ้านนางงามบ้านโคกสูงเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัด
ชยภูมิกับจังหวัดขอนแก่น ยังไงช่วยกันระวังตัวด้วยแล้ว
ถ้าพบเห็นนายคนนี้นะครับ ใครเจอเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่
เลยนะฮะตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ ค่ะ แม่ มันเป็นคนดี
ไม่ได้จริงหรือยังไงเนี่ย นะคะก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ครับ